นอกจากการนวดแล้วอย่างที่เกริ่นไปเรื่องของการเล่นอะไรที่มันดูตื่นเต้นเราใจ
โยกย้ายอะไรกันบ้างนะคะก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไปดูดีกว่าว่าเขาสาธิตให้ดูว่าเล่นยังไงถึงจะไม่พลาดไม่กระเด็นแน่นอนค่ะ
เจ๋งไหมคะคุณ เฮ้ยแต่น้องเขาคงจะรู้วิธีการเล่นนะ
น้องอยู่ได้ทนอยู่ได้นานมาก เนี่ย แล้วดูสิ แล้วเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาโยกหน้าโยกหลังแบบนี้เป็น
น้องสามารถทรงตัวอยู่ได้อย่างมั่น
คงเหนียวแน่นน้องไม่ใช่ตุ๊กแก่แต่น้องเกาะหนึบมาก
แล้วดูทักษะเขา สองขาโชว์ไปเลยโชว์ขิง ยืนสองขาจบถ้าจบ ถ้าจบสวยด้วย
บอกเลยนะว่าใครเคยเล่นเครื่องนี้นี่ไม่ง่ายจริง
ฉันเคยไปลองนั่งเหมือนกันโอ้โหตกแต่สาม
วิแรกมันแรงจริงเนอะ

โอ้โห คุณต้องตั้งสตินะ